มาถึงงานใหญ่ระดับโลกนะครับ
จะได้มากันร่วมจัดงานครั้งนี้
ก็มีตัวอย่างของนวัตกรรมที่น่าสนใจ
อย่างเช่นหูแมวจากญี่ปุ่น
หูแมวเป็นยังไงมีเทคโนโลยีอย่างไรนะ

แล้วก็จากจีนเองเขาก็มีเรื่องของอนวัตกรรมบ้านอัจฉริยะ

ติดตามได้จากคุณชดารัฐ โภคะธนวัฒน์นะครับ ติดตามเลยครับ
เนโกมิมิหรือที่คาดผมหูแมวกระดิกได้
อุปกรณ์ไอทีใหม่ที่บริษัทเดนสุประเทศญี่ปุ่น
ออกแบบมาเพื่อช่วยในการผ่อนคลาย
นวัตกรรมการรับคลื่นสมองของมนุษย์
โดยที่คาดผมจะติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ สอง จุด
คือที่หน้าผากคอยตรวจจับคลื่นสมอง
และที่ใบหูเพื่อตรวจจับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ

และประมวลผลความรู้สึกของผู้สวมใส่ที่คาดผม
ออกมาเป็นลักษณะเลียนแบบการกระดิกหูของแมวค่ะ
เช่นเมื่อเรากำลังรู้สึกตื่นเต้นหรือสนใจสิ่งใหม่ๆ
ใบหูจะตั้งขึ้นและกระดิกไปมา
หรือหากเรากำลังรู้สึกผ่อนคลายใบหูก็จะลู่ลงค่ะ
นวัตกรรมนี้ผลิตออกมาจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นอเมริกา

สนุนราคา เจ็ดพัน เยน หรือประมาณ สองพันสามร้อย บาทค่ะ
เป็นนวัตกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาเลือกซื้อเสื้อผ้า

จะสามารถเห็นภาพจำลองของตัวเราขณะกำลังสวมใส่เสื้อผ้า
โดยสามารถเลือกรูปแบบชุดที่ต้องการลองได้
เซนเซอร์จะตรวจจับร่างกายของเรา
ไซส์และปรับขนาดชุดให้พอดีกับตัว
และยังสามารถกดถ่ายภาพขณะลองชุด
เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจก่อนเลือกซื้อเสื้อผ้าได้ค่ะ
ใครที่กำลังสนใจเรื่องการตกแต่งบ้าน
กับสมาร์ทดีไวซ์ต่างภายในบ้าน
โดยสามารถสั่งงานผ่านแท็บเล็ตหรือหน้าจอทัชสกรีน
ที่ติดตั้งเป็นพิเศษบนโต๊ะรับแขก
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดผ้าม่าน
ดูภาพจากกล้องวงจรปิด การเปิดประตูบ้าน
หรือดูโทรทัศน์ก็สามารถเลือกรูปแบบที่ต้องการรับชม
ซึ่งจะส่งสัญญาณตรงไปที่หน้าจอโทรทัศน์
โดยทั้งหมดนี้สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
ซึ่งเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ชิ้นต่างที่ติดอยู่รอบบ้าน

หรือว่าเซ็นเซอร์น้ำหรือควันอย่างนี้ครับที่ติดอยู่บนเพดาน
ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมในประเทศไทยมากนักนะคะ
แต่มีใช้กันมากตามบ้านในเมืองใหญ่ของประเทศจีน
โดยคาดว่าในอนาคตใกล้นี้

ตามหมู่บ้านจัดสรรต่างๆในประเทศไทยค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน